ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าคืนนี้หลายท่านก็คงเตรียมตัวกันนะครับ
ที่จะสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสุริมงคลในการรับศักราชใหม่นะครับ
หลายท่านก็เลือกที่จะไปตามวัดหรือว่าสถานที่ต่างที่เขาจัดงานกัน
หรือว่าวัดใกล้บ้านนี่คนก็ไปเยอะผมว่าไปวัดใกล้บ้านนี่ก็ดี
เวลาเดินทางกลับก็สบายหน่อยใช่ไหมเอาลูกเอาหลานไปด้วยก็ดูแลกันนิดนึง
บางคนเอาลูกเล็กไปกำลังจะสวดมนต์ข้ามปีก็แม่ แม่กลับยัง

วันนี้เรามีผู้สื่อข่าวอยู่หลายพื้นที่ นะครับเดี๋ยวจะมีงานเข้าดาวน์ปีใหม่ใช่ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีให้ท่านติดตามนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับอยู่หลายที่นะฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะให้เห็นนะครับว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างนี่มีสนามหลวง วัดราชบพิตรวัดเบญจมบพิตรวัดพระรามเก้า
ไปถูกทางแล้ว ทางบันเทิงทางบันเทิง อ่าเราเริ่มต้นนะครับ
ด้วยการไปดูงานที่รัฐบาลจัดก่อนนะครับเป็นการจัดงานสวดมนต์ข้ามปี
ถวายพระราชกุศลเสริมสุริมงคลทั่วโลกส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับ
ปีใหม่วิถีพุทธวิถีธรรมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ติดตามที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงจากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสนามหลวงครับ
เสียงสวดมนต์ดังกระหึ่มกึกกล้องไปทั่วบริเวณจัดงานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
ซึ่งขณะนี้พุทธศาสนิกชนก็กำลังสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่
จากการที่สอบถามชาวพุทธที่มารอสวดมนต์ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
พบว่ามาจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย
เพื่อที่จะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ
ทุกพื้นที่ของสนามญาติณขณะนี้ถูกจับจองเพื่อสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
และแม้ว่าผู้คนจะเยอะขนาดไหนเนี่ยก็ยังคงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ทั้งเรื่องในการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยและการรักษาความสะอาดทำให้มองมุมไหนก็สวยงามนะคะ
เราจะย้อนไปดูบรรยากาศในช่วงเช้ากันบ้างนะคะ
ประชาชนเข้าแถวรับดอกบัวธูปเทียนที่เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาได้จัดเตรียมไว้บริเวณเต็นท์ด้านข้างบริเวณงานค่ะ
เพื่อให้ประชาชนนำไปสักการะและเวียนเทียนโดยรอบพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศ
ที่อัญเชิญมาจากภูฏาน กัมพูชา จีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย อินเดีย ลาว มองโกเลีย เมียนมา สิงคโปร์ ศรีลังกา เวียดนาม และไทยค่ะ
ซึ่งก็เป็นการทำบุญในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงวันพรุ่งนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
จนกระทั่งช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมาก็งดให้ประชาชนเข้าไปสักการะเพื่อจัดเตรียมสถานที่สวดมนต์ข้ามปี
มีการแสดงมหรสพและศิลปะวัฒนธรรมให้ได้ชมก่อนที่จะเริ่มพิธีการ
ประชาชนหลายคนรู้สึกสุขใจค่ะที่ได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นมงคลได้มาสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
รักษาศีลและปฏิบัติธรรมให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวค่ะ
รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้เข้ามาสักการะพระพุทธรูปจาก สิบสาม ประเทศ แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุ
ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนานิกชนนะคะเราเป็นโอกาสสิ้นปีสิ้นปีของปีเก่านะคะส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่
นะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาได้มีโอกาสกราบค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่สูงสุดนะคะในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ
ก็คิดว่าเป็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
ในการที่เราได้มานามัศกาลกราบพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
และหนึ่งในกิจกรรมมงคลที่ชาวไทยนิยมปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็คือการสวดมนต์ข้ามปีค่ะซึ่งในค่ำคืนนี้
จุดหมายปลายทางของชาวพุทธหลายคนก็คือการมาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี
ถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วโลก
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรมปี สองพัน

จึงได้เดินทางหลั่งไหลมาจับจองพื้นที่ตั้งแต่เที่ยงวัน
นั่งสวดมนต์ข้ามปีเบื้องหน้าพระบรมศาลีริกฐาตุ
และพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ตีเส้นแบ่งพื้นที่ทางเดิน
และพื้นที่ที่นั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
บริเวณกลางสนามหลวงมีการแจกแผ่นรองนั่ง
และหนังสือสวดมนต์พระราชทาน
จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฟรีสำหรับประชาชนที่มาร่วมพิธีด้วย
ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่สามารถนั่งพื้นได้นั้น
เจ้าหน้าที่ก็จัดเตรียมเก้าอี้เอาไว้รองรับด้วยค่ะ
ก็จัดดอกมงดอกไม้ให้เราได้ไปเวียนเทียนฟรี ไม่ได้คิดสตังค์อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดีค่ะ ปกติแล้วป้าก็จะมาทุกปีจ้ะ นะคะ คือเราก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
คือมันไม่มีอะไรที่ยึดเหนียวไปดีกว่านี้แล้ว
แต่ว่าบรรปลายชีวิตเราก็ต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจ
สำหรับการสวดมนต์ในค่ำคืนนี้ก็จะสวดต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
พร้อมมีการฟังธรรมเทศนาจากพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาส
และในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายพลอากาศเอกประจินจั่นตองรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี
พร้อมกับสวดมนต์ข้ามปีลั่นของชัยรับปีใหม่
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยและประชาชนชาวไทย
นอกจากนี้ยังเป็นการอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
และถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันถึงการสวดมนต์ข้ามปี
ว่าเป็นกุศโลบายที่ดีทำให้คนไทยเข้าถึงศาสนา
เริ่มต้นศึกษาคำสอนทางศาสนามากขึ้นค่ะ
ดีมากค่ะตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็คือมีการจัดระเบียบ
เกี่ยวกับการเข้ามาที่จอดรถเพราะว่าตัวเราก็เอารถมาเองกัน
แล้วก็เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยบอกว่าจอดรถตรงนี้นะ
แล้วเข้ามาก็มีการตรวจเกี่ยวกับความระบบความปลอดภัยนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกปี
ซึ่งทุกปีจะมีการ สวดมนต์ข้ามปีอยู่แล้วที่ที่มณฑลท้องสนามหลวง
แต่ที่มาในวันนี้ก็เพราะว่ามี มีตรงนี้ด้วย
แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นชาวพุทธครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอยากจะได้มา
สการะพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอัญเชิญมาจาก สิบสาม ประเทศ
ซึ่งที่ทราบมาก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทย
จึงทำให้เรามีความรู้สึกว่ามีความศรัทธา
แล้วก็มุ่งมั่นที่จะอยากจะมาในวันนี้นะคะ
สวดมนต์ข้ามปีนั้นเป็นความเชื่อดีในการเริ่มต้นปีใหม่แบบง่าย
เป็นการเข้าดาวน์แบบชาวพุทธที่ทำได้ทุกเพศทุกวัย
ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขความสบายใจด้วยนะคะ
และแม้ว่ามองจากภาพขณะนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีประชาชนมีชาวพุทธมาสวดมนต์กันอย่างจำนวนมากนะคะ
แต่ก็ยังพอมีพื้นที่ว่างสำหรับพุทธศาสนิกชนท่านใดที่สนใจจะมาร่วมพิธีที่ท้องสนามหลวง
และแม้ว่าหนังสือสวดมนต์กว่า สองหมื่น เล่มจะแจกหมดแล้ว
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยินดีที่จะให้ผู้สนใจมาร่วมพิธีกันได้
และถ้าหากนำรถส่วนตัวมาก็สามารถจอดบริเวณโดยรอบสนามหลวงได้หากมีที่ว่างนะคะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการสวดมนต์ข้ามปีที่นี่ค่ะ
ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนะคะ
ก็เริ่มสวดทำวัดเย็นตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
แล้วก็จนถึงตอนนี้พุทธศาสนิกชน
ยังคงเดินทางหลั่งไหลกันไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ติดตามจากการรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์

รายงานสดมาจากวัดราชบพิษค่ะ
บรรยากาศที่วัดราชบอพิษตอนนี้นะคะ
เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนค่ะ
หลั่งไหลมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
หลังจากช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะมีการสวดทำวัดเย็นนะคะ
แล้วก็นับจากนี้ไปอีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ที่วัดราชบพิตรขณะนี้นะคะ
พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนค่ะ
ได้ร่วมกันสวดมนต์หลังเริ่มสวดทำวัดเย็น
กันตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ส่วนพุทธศาสนิกชนค่ะก็ได้แต่งกายในชุดสีขาว
มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็มาจับจองพื้นที่รอบพระอุโบสถกันตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะ

มีพุทธศาสนิกชนเดินทางเข้ามาทำบุญที่วัด
พร้อมกับเข้ามากราบสักการะพระบรมราชสรีรางคาร
ในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระพุทธอังคีรสพระประธานในพระอุโบสถวัดราชบพิตร
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่
โดยทางวัดราชบอพิษนั้นนะคะก็ได้เปิดพระอุโบสถ
ให้พุทธศาสนิกชนนั้นเข้ากราบสการะตลอดช่วงปีใหม่นี้
ซึ่งจากเดิมปกติจะไม่ได้เปิดให้เข้าจะเปิดเฉพาะช่วงวันสำคัญเท่านั้นค่ะ
กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดราชบพิตรปีนี้นะคะ
ส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัวค่ะมาร่วมสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว
แล้วก็ต่างบอกนะคะว่าอยากมาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ก็เพราะว่าอยากเข้ากราบสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในช่วงปีใหม่
อีกทั้งทางวัดค่ะก็ได้แจกโปสการ์ดคำอวยพรปีใหม่
สคศจากสมเด็จพระสังฆราช
และหนังสือสวดมนต์ให้กับพุทธศาสนิกชน
ที่มาสวดมนต์ข้ามปีไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ก็สวดทุกปีอยู่แล้วไง
ก็คือตั้งใจเราอายุมากแล้วเราก็แบบสวดมนต์ขอพรให้สุขภาพทุกคนแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่
ค่ะค่ะตั้งใจค่ะต้องการจะมาสวดมนต์เพื่อที่จะให้มีสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ต้องการจะให้ประเทศชาติของเรา ไม่มีภัยต่างๆ
ค่ะต้องการให้ประเทศชาติเราอยู่ประชาชนอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขค่ะสวดมนต์อธิษฐานอย่างนั้นนะคะ
สำหรับปีนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยร่วมกับวัดราชบพิตรจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วโลกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นณวัดราชบพิตรและในวันพรุ่งนี้นะคะ
จะจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน ห้าสิบห้า รูปในเวลา หกนาฬิกา
ณบริเวณหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ค่ะ
นับจากนี้ไปอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะคะก็จะเริ่มสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
แล้วก็จะเริ่มสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
จากวัดราชบพิตรค่ะ อีกวัดหนึ่งที่ประชาชนเดินทาง
สวดมนต์ข้ามปีกันเยอะนะครับก็คือวัดเบญจมบพิตรนะครับ
ท่านผู้ชมครับซึ่งก็มีกิจกรรม
เริ่มกันมาตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ

ติดตามจากคุณถิตาภาสุริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารครับ
พุทธศาสนิกชนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน
เข้าร่วมกิจกรรมวัดเย็นแปล
ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ

เหล่าพุทธศาสนิกชนที่วัดเบนจมบพิษก็ร่วมทำวัดเย็นแปล

นำโดยเจ้าอาวาสพระเทพกิติเวที พระลูกวัดและพระภิกษุที่นิมนต์มาจากภาคเหนือรวมกว่า สามสิบ องค์
ถือเป็นหนึ่งในพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่จัดต่อเนื่องยาวนานมาสิบปี
สืบทอดวิถีล้านนาซึ่งมีมาแต่โบราณ
โดยประชาชนที่มาที่นี่ก็มีทั้งคนกรุงเทพและคนภาคเหนือที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพช่วงนี้
ครอบครัวอนันตพงศ์เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เข้าร่วมพิธีนี้เป็นครั้งที่สองเนื่องจากชื่นชอบในอัตลักษณ์ของล้านนาพร้อมกับมองว่า
การสวดมนต์ข้ามปีมีเพียงปีละหนึ่งครั้งน่าสนใจมากกว่าการไปร่วมกิจกรรมรื่นเริงอื่นๆจึงอยากพาสมาชิกครอบครัวมาร่วมพิธี เพื่อเสริมสิริมงคล คือปีหนึ่งอะจะเราจะแบบ เสียสละการทำ
บุญแบบนี้ใช่ไหมคะสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยมันไม่ได้มีบ่อย อย่างเช่นแสงสี
เนี่ยเราไปตอนไหนก็ได้ไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าวัดเขาดาวอย่างเงี้ยมันจะมี
ปีละครั้งเราก็เลยอยากจะมาทำบุญมามาสวดมนต์ข้ามปีดีกว่าค่ะ

เหนือจากการสวดมนต์ข้ามปีแล้วที่บริเวณวัด
ยังมีจุดทำบุญตุงแบบชาวเหนือ

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสว่างสวัย
รวมถึงมีโรงทานร้านอาหารขาวหวาน
โดยกำหนดการหลังจากนี้ช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
จะมีการสวดสืบชะตาแบบล้านนา
เป็นการสวดภาษาเหนือนานหนึ่งชั่วโมง

และทันทีที่เสียงสัญญาณลั่นระคังดังขึ้น
ก็จะมีพิธีเจริญชัยมงคลคาถา
ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับญาติโยม
ที่เข้ามาร่วมสวดมนต์ข้ามปี

เจ้าอาวาสจะเปิดให้บูชาเหรียญน้ำมนต์
พระพุทธชินราชในเวลาเที่ยงคืน

พร้อมมุกห้าเม็ดจำนวน สองพัน เส้นค่ะ

แบบวิถีล้านนาในกรุงเทพมหานครนะคะ
สามารถเดินทางเข้ามาร่วมงานได้อยู่ค่ะ
โดยพิธีนะคะจะเสร็จสิ้นในเวลาหนึ่งนาฬิกา

สิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดเบนจมะบพิษดุสิตวนารามค่ะ
และอีกหนึ่งวัดสำคัญนะคะที่ประชาชนนิยม
เดินทางไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ก็คือวัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษค่ะ
ติดตามจากคุณรัชนีคำนึงควรนะคะ
รายงานมาจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ

บรรยากาศที่วัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษ
เนื่องในพระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้า

คือคักไปด้วยประชาชนที่พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดสีขาวนะคะ
มาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี
เพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอย่างคึกคักเลยค่ะ
แม้ว่าในค่ำคืนนี้จะเริ่มสวดมนต์เวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้า
แต่ว่าจนถึงขณะนี้พื้นที่โดยรอบนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณโดยรอบพระอุโบสถนั้น
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่เข้ามาจับจองพื้นที่แล้ว
ขณะที่บางส่วนนะคะก็เลือกที่จะเป็นอาสาสมัคร
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีในค่ำคืนนี้ค่ะ
ประชาชนทุกเพศทุกวัยพร้อมใจการเดินทางมาที่วัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษ
ซึ่งตั้งอยู่บนถนนพระรามเก้าเพื่อร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หลายคนเลือกวัดพระรามเก้าด้วยเพราะส่วนหนึ่ง
ที่นี่คือวัดตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า
การเดินทางมาร่วมพิธีอันเป็นมงคลที่วัดแห่งนี้ ก็เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยด้วยค่ะ
ปีนี้เพิ่งจะมีโอกาสนะคะด้วยความที่ว่าที่วัดนี้เป็นวัดพระรามเก้าพี่มาบ่อยแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นวัดของรัชกาลที่เก้านะคะ
เป็นพระบาทสมเด็จที่เราทุกคนชาวไทยก็ น้อมรำลึกถึงพระบุญบุญบารมีของท่านนะนะคะที่ท่านทำให้กับประชาชนชาวไทยทุกคน ซึ่งเราก็ทุกๆคนในวันนี้พี่เชื่อว่า มีท่านอยู่ในใจกันทั้งหมดนะคะ นะคะ
ร่วมกันทำบุญนะคะถวายเป็นพระราชกุศลสำหรับในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นในหลวงที่ อยู่ในดวงใจของชาวไทยทุกคนนะคะพูดถึงท่านแล้วก็น้ำตาจะไหลแล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่าทุกท่านเนี่ยยังอยู่ในใจของของประชาชนชาวไทย อยู่ในละแวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็สะดวกนะคะแล้วก็มีความผูกพันนะคะมาแล้วก็อยากจะมาอยู่ทุกปีทุกปีนะคะไม่เคยขาดเลยค่ะนะคะ สำหรับพิธีเจริญ
พุทธมนต์ที่วัดพระรามเก้าได้เริ่มต้นด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติชาดกตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จากนั้นมีพิธีทอดพระป่าสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยค่ะ
ซึ่งการสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษนะคะจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพบรรยากาศอีกครั้งในรายการไทยรัฐเจาะประเด็น รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ อ่าอันนี้ทางธรรมฮะ ใช่ค่ะ
เราไปต่อทางโลกฮะเหมาะสมที่สุดแล้วฮะนี่ฮะยืนอยู่ครับคุณแจ๊กเกอรีนนะครับ
อยู่ที่ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในการจัดงาน
ติดตามจากรายงานสดของคุณจักรินครับ ต้องได้ต้องได้ต้องได้
ลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้ค่ะคึกคักมากจริงค่ะ
ตลอดทั้งวันนะคะก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เดินทางมาที่นี่นะคะมาในคืนข้ามปี
มาร่วมส่งความสุขมาแฮปปี้กันค่ะ
ประมาณกันนะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น คนค่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะเพราะว่าด้านหลังแจ๊กกะลีนตอนนี้ค่ะ
นี่แค่บางส่วนนะคะเพราะว่าตอนนี้แน่นจริงนะคะ
ส่วนเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กว่า สองพันหกร้อย นายค่ะก็มาระดมพลค่ะ
ดูแลเรื่องความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างมากมายเลยล่ะค่ะ
ส่วนกิจกรรมด้านหน้านะคะที่อยู่ด้านหน้าบนเวทีตอนนี้นะคะ
ก็จะมีศิลปินดาราหลากหลายมากมายนะคะ
มากันนะคะมาส่งความสุขมาร้องเพลงกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเต้ยเจรินพรแต้วนัทพรนะคะเจมส์จิรายุค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะแจ๊กกะลีนอยู่กับหนึ่งนะคะ

รอใครรอใคร

ก็โอ้โหคนแบบเยอะมาก
ซึ่งวันนี้ไม่พาคุณจุ๋ยมาเลยคะ?
คุณจุ๋ยมาครับแต่ว่ายังไม่ได้เดินมาตรงนี้
ใช่ครับ แฮปปี้ถ้าถามว่าปีหน้าอยากให้ของขวัญอะไรคนไทยสักหนึ่งชิ้นอยากให้อะไรคะ
สักหนึ่งชิ้นขอให้เอาแบบพับใส่กล่องไปเลยคือสุขภาพแข็งแรงแล้วกันครับ
เป็นสิ่งที่แบบถ้าเลือกให้เป็นของ

ของ เอ เอ เอส ครับ ก็วันนี้พรีเซนเตอร์ของเรามามามีโชว์ด้วยในช่วงใกล้ๆเขาดาวก็จะมีแบบพี่เจมส์จีพี่เบลล่า พี่เป๊กผลิตโชค พี่เต้ย แล้วก็พี่แต้วแล้วก็พี่พุทธครับ
คุ้มค่าแล้วก็สนุกจริงเนาะ ค่ะนะคะ ใช่
ขอบคุณคุณพุทธด้วยนะคะ Hello from San Diego.
ส่วนบรรยากาศนะคะก็จะได้ดูกันแบบนี้นะคะกันยาวๆเต็มเลย
ถ้าใครอยากจะมานะคะก็มาได้จนถึงตีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูเวลาแล้วยังเหลือเวลาค่ะ
เดี๋ยวแจ๊กกะลีนนะคะ ขอลาค่ะ ลาไปหาหนุ่มๆแถวนี้ค่ะเผื่อจะได้เขาดาวน์ที่นี่ Food Fit for Five ค่ะ
แจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากลานเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร

ฮะ
บอกลาไปหานุ่มแถวนี้ก่อนจะได้มีเพื่อนเขาดาวน์
เราส่งเข้าไปถูกทางแล้วล่ะ ถูกแล้ว สนุกจริง
ก็เลยอยากจะให้ดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะไปดูที่ออสเตรเลียค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศที่เขาได้มีการเคาน์ดาวน์นะคะนับถอยหลังกันนะคะ
เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง

ใช่ เนี่ยค่ะ นี่คืออ่าวซิดนีย์นะคะ
คนเป็นล้านนะคะ หลายคนกังวลว่าฝนจะตก
แต่สุดท้ายฟ้าฝนเป็นใจฝนไม่ตกนะคะ
เขานับถอยหลังกันเรียบร้อยที่ออสเตรเลีย
โอ้โหเขาก็ยิ่งใหญ่อย่างนี้ทุกปี
ใช่ทุกปีเลยนะคะที่จุดนี้

เป็นภาพบรรยากาศก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะคะ
ที่นครโอ๊คแลนด์ของนิวซีแลนด์นะคะ

จากอาคารสกายทาวเวอร์แลนดมาร์คของเมืองนะคะ
แล้วก็มีการแสดงไฟที่ฮาร์เบอร์บริดจ์
นี่ เนี่ยค่ะ ของเราอีกเนี่ยสองชั่วโมง ครับ

มีใครไหมที่แบบไม่อยากให้ปีใหม่เลย